แล้วนี่ร่างร่างร่างแก้มนูนของของทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่ยื่นมาเนี่ย
ก็คือจะไม่ไม่มีการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสอง
คือหมวดหนึ่งก็หมวดเรื่องทั่วไป หมวดสองก็ว่าด้วยเรื่องของพระมหากษัตริย์
ซึ่งเราคิดว่าไม่มีความจำเป็น แล้วหมวดหนึ่งหมวดสองก็มีการเขียนอย่างเงี้ย
มา ในรัฐธรรมนูญฉบับในอดีตก็จะเขียนแบบนี้ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อยู่แล้ว
คือเป็นเรื่องทั่วไปที่ที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยอมรับอยู่แล้วไม่ควรจะไปเปลี่ยนแปลงนะครับ
บวกกับปัญหาข้อเรียกร้องที่ประชาชนผู้ชุมนุม เรียกร้องเนี่ย
โดยปัญหาต่างที่ฟังจากที่มีการอภิปรายเนี่ย
ผมคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองก็ไม่น่าจะตอบโจทย์ของผู้ชุมนุมอยู่แล้วนะครับ
จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องแก้เรื่องนี้
ส่วนเรื่องสสรว่าจะมีจำนวนกี่คนมาจากการเลือกตั้งกี่คนเนี่ย
ผมว่าอันนี้มันเป็นรายละเอียดซึ่งอันนี้มันอยู่ที่การ
เรียกแปรยตินะครับมีการปรับปรุงแก้ไขในชั้นที่กรรมาธิการ
ยังมีเวลายังไม่ได้มีข้อสรุปในตอนนี้นะครับ

กับการที่ให้สองร้อยคนสสรมา

หรือยังต้องยืนยืนตามของรัฐบาลคือ หนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าสิบ
ก็ต้องไปคุยกันนะครับ ผมบอกอันนี้มันยังไม่มีข้อสรุป
เพราะเดี๋ยวเมื่อพอประชุมกรรมธิการก็มาให้เหตุผลกันอะไรต่าง
ผมว่ามันก็หาทางออกได้ อาจจะเลือกตั้งทั้งหมดก็ได้ อ่า
หรือว่าจะมีตัวแทนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งบางส่วน

งั้นเอาสองสองประเด็นใหญ่ก่อนค่ะ ครับ
เรื่องแก้ทั้งฉบับ เออผมคิดว่าการการที่เราจะมาพูดว่า
หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเป็นปัญหาหรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่ครับ
คือเราก็บอกก็ปล่อยแก้ไปก่อนแล้วถ้าจะแก้ไม่แก้ถ้า
คือมันมันอาจจะไม่แก้ก็ได้นะครับหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
แต่ว่าผมคิดว่ามันมีความจำเป็นต้องจะต้องบอกว่าประชาชนเนี่ย
ในฐานะที่เป็นเจ้าของอธิปไตยในประเทศนี้นะครับ
ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะขอแก้อยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการจะมาสงวนหมวดหนึ่งหมวดสองนะครับ
เป็นการตีกินทางการเมืองครับนะครับ
เป็นการเอ่ออันนี้แหละครับคือคือที่เราต้องมาพูดกันว่าทำไมเราต้องไปรูปสถาบัน
เพราะสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นข้ออ้าง
เพื่อที่จะยังอยู่ในอำนาจของรัฐบาลคสชหรือเปล่านะครับ
เพราะทุกวันนี้นะครับเราพูดว่าปฏิรูปนะครับ
แต่ว่า คนคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็บอกว่านั่นล้มล้างอย่างเดียวเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องต้องพูดกันให้ชัด พูดกันให้เคลียร์นะครับว่าปฏิรูปมันไม่ได้ไม่ได้เท่าไม่เท่ากับล้มล้างครับ
เรื่องเอ่อสสลใช่ไหมครับสสลผมคิดว่าจำเป็นต้องเลือกทั้งหมดนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราพูด พูดเนี่ยครับ
ยังไงคือประชาชนเวลาเราบอกว่าเออเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเอ่อเลือกตัวแทนเข้าไป
เพราะว่าเราคงไม่สามารถจับคนทั้งหมดเข้าไปอยู่ในสภาได้ครับ
เรียนถามเพิ่มทางนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่สสชัยวุฒิบอกเนี่ยนะคะ
เรื่องของการแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
เรียนเอาเรื่องจริงมาถามคุณนะ คือคุณไม่มีมือยกให้หรอกที่จะ ครับ

ถูกไหมคะคือเรียนเข้าใจถูกใช่ไหมว่าคุณเองก็ประเมินว่ายังไงก็แพ้ถูกไหม

แล้วทำไมคุณยังจะต้องพูดเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองอยู่อะ
คือผมผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องถามประชาชนนะครับ
โอเคผมอาจจะคิดไปเองว่ามันจำเป็นต้องแก้
แล้วจะสะดวกใจไหมครับถ้าคิดว่าจะทำประชามติไปเลย
คืออาจจะอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องแก้ธรรมนูญนะครับ

ให้ประชาชนเป็นคนเลือก หมายถึงว่าให้เลือกตั้งตั้งประเด็นว่าอะไรคะ แก้หรือไม่แก้ รัฐธรรมนูญ หรือว่าหรือว่าหรือว่าตั้งประเด็นว่าแก้ทุกหมวด ตั้งประเด็นว่า แก้หรือไม่ แก้ รัฐธรรมนูญ
กับ สงวนหมวดหนึ่งหมวดสองไว้ก็ก็ก็ กับต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็จริงๆผมคิดว่ามันมันมันก็ควรจะ
คนที่บอกว่าเป็นใช้อำนาจอธิปไตยในประเทศนี้ครับ

ในกรรมธิการเนี่ยก่อนรับหลักการคุยกันเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองยังไงคะ
หรือว่ามันเบ็ดเสร็จอยู่แล้วเพราะว่ามือมือไม่พออยู่แล้วแหละ
ข้อเรียกร้องให้แก้ทุกหมวด ออกมาแบบไหนคะ
มีความคิดไปในทางเดียวกันหมดก็คือดูจากร่างที่ยื่นนะฮะ
ก็คือเป็นไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
ก็ด้วยเหตุผลทางเรื่อง เนื้อหาสาระก็ไม่มีความจำเป็นต้องแก้อยู่แล้ว
กับในทางกฎหมายด้วยเพราะรัฐมนูลฉบับนี้เราจะแก้เนี่ย
มันก็ต้องดูดูมาตราสองห้าห้าซึ่งเขาก็กำหนดไว้แล้วว่าห้ามไปแก้ในสิ่งที่กระทบกับ
หมวดหนึ่งหมวดสองทำนองนั้นนะฮะมันก็ทำให้เราก็ต้องเขียนออกมาในรูปนี้
เพื่อเพื่อการดำเนินการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้ไม่ไม่มีไม่มีผิดรัฐธรรมนูญนะพูดง่ายๆนะครับ อืม
แต่อะไรก็ดีครับส่วนหนึ่งที่ที่น้องนี่พูดก็เป็นประเด็นที่เราคุยกันฮะ
คือการทำประชามติก่อนที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็ผ่านการทำประชามติมาก่อน
วันนี้เราต้องการจะยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วร่างขึ้นมาใหม่
เพราะฉะนั้นถ้าความชอบธรรมเนี่ยมันก็ควรจะกลับไปถามประชาชนก่อนว่าเขาอยากจะให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ และแก้เขียนใหม่หรือไม่
นี่ก็มีมีคนพูดกันเยอะนะครับก็เป็นอีกทางออกหนึ่ง
แต่ผมก็ยังไม่สามารถให้ข้อสรุปได้ในเวลานี้นะครับ มันก็ต้องให้เข้าสภาพิจารณาไปก่อนไปตามกระบวนการอะไรก็ว่าไปนะครับ

เราจะถามว่าคือถ้าข้อเรียกร้องข้อสองเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
มันไม่ได้ออกมาว่ารวมหมวดหนึ่งหมวดสองไปเพื่อให้สสรเป็นคนคิดด้วยเนี่ย
เท่ากับว่าบรรยากาศนอกสภาก็คือไม่เปลี่ยนแปลงเหรอ?
คือผมคิด ว่าณวันนี้ ถ้าไปคุยกับกับม็อบเนี่ยคงคุยไม่ได้ ยังไงคะ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วกระบวนการรัฐสภาควรเป็นกระบวนการที่ใช้แก้ปัญหา
เพราะสุดท้ายไม่ว่าเราจะลงถนนยังไงสุดท้ายกระบวนการต้องกลับไปที่รัฐสภาครับ
เพราะฉะนั้นรัฐสภาคือคำตอบในในตอนนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าหากว่ายังเล่นเกมเดิมก็คือดึงเชงไปเรื่อยนะครับ
ยื้อเวลาอย่างนี้ผมผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์ครับ
เพราะว่าอย่างตอนก่อนที่ร่างของไอลอจะเข้าไปเนี่ย
มีการตั้งคณะกรรมการมาสามชุดแล้วนะครับ

หรืออย่างสมัยก่อนก็มีกรรมการชุดอาจารย์คณิต
ผมผมก็อยากจะถามว่าผลของคณะกรรมการชุดนั้นมีการหยิบมาใช้จริงไหมครับ
จะตั้งกรรมการสมานฉันท์กันสมัยคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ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

แล้วผมก็จะถามว่ามันใช้ได้จริงไหมครับ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปชุดนั้นอันนั้นเป็นอีกเป็นประเด็น

คือเท่ากับว่าถ้าสมมุติจะให้เหมือนกับเข้ามาหากันได้
ก็คือจะจับตาดูเขาว่าหมวดหนึ่งหมวดสองได้แก้หรือไม่

จึง เอางี้นะคะ
ถ้ามันแพ้เสียงในสภานี่ข้างนอกก็เรียกร้องลำบากแล้วนะ

ผมพูดแทนคนทั้งหมดไม่ได้
เพราะนี่คือความเห็นของผมสงวนสงวนไว้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้น ได้ค่ะ
ณวันนี้ม็อบไม่ได้มีแกนนำเหมือนเหมือนช่วงก่อนแล้วนะครับ

นะวันนี้ม็อบเป็นการเรียกรวมใครก็ได้เรียกรวมนะครับ

แล้วบางคนพูดดีกว่าแกนนำอีก นะครับอืม
เพราะฉะนั้นผมว่าณวันนี้ไม่ใช่เวลาที่มาต่อรองกับกับม็อบแล้วครับ
สสชัยวุฒิค่ะประเมินกันไหมคะว่าเปิดเปิดสภาคุยเรื่องรัฐธรรมนูญจะมีผลต่อนอกสภาไหมคะ
คือผมว่าวันนี้การกระบวนการในรัฐสภา มันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยมันทะลุเพดานไปแล้ว
มันเป็นเรื่องของการปฏิรูปสถาบันนะครับ
ซึ่ง เราสสสวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีแนวคิดที่จะไปถึงขนาดนี้
เพราะก็มองว่าสถาบันไม่ใช่ปัญหา
ยิ่งเราติดตามข้อเรียกร้องหรือว่าการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมเนี่ย
เราก็ไม่ได้มองว่าเขามีเจตนาที่จะปฏิรูปสถาบันอย่างแท้จริงนะครับ
มันมองไปถึงการทำสิ่งอื่นมากกว่า
ซึ่งประชาชนทุกคนก็มีความวิตกกังวล
คุณจอมขวัญก็ทราบ ว่าวันนี้มันมีกระแสของพี่น้องประชาชน
ที่ออกมารวมตัวกันเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสถาบัน
ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่พวกผมไปสนับสนุนนะครับ
เขาเป็นของเขาเองแล้วผมก็ไม่ต้องบอกด้วย
คือเขาก็คิดเขาเองว่าวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังมาทำอะไรกับสถาบันอยู่
เขาถึงต้องมารวมตัวกันปกป้องสถาบัน

เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะบอกว่าแก้รัฐธรรมนูล
แล้วจะไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันยิ่งไปเติมฟืนในไฟในเชื้อไฟให้ยิ่ง ความขัดแย้งในเรื่องนี้มันยิ่งรุนแรงขึ้นอีกนะครับ

เรามองว่าถ้ามองว่ารัฐบาลหรือสภามีปัญหาเพราะรัฐธรรมนูลไม่เป็นที่ยอมรับ
เราก็มาแก้เรื่องนี้เพื่อให้เพื่อให้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เรามีสภา มีสสสวมีรัฐบาลที่ประชาชนยอมรับ
รัฐบาลเดินหน้าไปได้เนี่ยคือทางออกที่เราคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้ ส่วนเรื่องสถาบัน
โดยเฉพาะในรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมที่เกี่ยวกับโน่นนี่นั่นที่ผมฟังมาเนี่ยมันไม่ได้แก้ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
บางเรื่องมันเป็นเรื่องของพระราชอำนาจบางเรื่องก็เป็นจารีตประเพณี และหลายเรื่องมันเป็นความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยกฎหมายด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการประท้วงไปกดดันกันเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ
มันต้องใช้ กระบวนการเรื่องของการพูดคุยเรื่องของ การใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เพราะวัฒนธรรมความเชื่อของคนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนได้ด้วยด้วยการมาทะเลาะกันนะครับ มันเปลี่ยนด้วยความรักความศรัทธามาคุยด้วยกันหาทางออกที่ดีร่วมกันอืม
ค่ะประเด็นที่สสชวิตบอกค่ะยังไม่ตั้งคำถามอยากจะอ่า คือจริงๆผม เรียนกฎหมายมาผมค่อนข้างมีปัญหากับกับหมวดความมั่นคงของรัฐนะครับก็คืออย่างเช่นหนึ่งหนึ่งสองณวันนี้เราเรายังมีคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่หรืออย่างล่าสุดก็คือคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์คือจริงๆถ้า ถ้าจะไปใช้เป็นหมิ่นประมาทธรรมดาได้ไหม นะเพราะใช่ ใช่ ใช่แต่นี้กฎหมายอาญาใช่ไหมเรากำลัง พูดถึงกฎหมาย อาญา ครับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับคืออัตราโทษมัน
มันต้องพูดเรื่องสถาบันเพราะว่ามันมีคนอย่างอากงที่ตายในคุกนะครับแล้วก็มันมีคนที่ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอะไรเลยแต่ถูกคัดค้านการประกันเพียงเพราะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นต้องต้องพูดนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อโอเคครับสถาบันอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักโดยตรงนะครับแต่ที่ที่พูดอยู่เ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มากระซิบว่าเออไม่แตะได้ไหม อ่าเดี๋ยวก่อนขอขออนุญาตอันนี้อันนี้เรียน
ขออนุญาตใช้สิทธิ์อย่างนี้ค่ะคือกำลังจะบอกว่าที่พูดเริ่มต้นด้วยกฎหมายอาญามันพ
มาที่พระราชอำนาจที่ระบุไว้ในกฎหมายที่ใหญ่กว่าคือรัฐธรรมนูญ
ขอสรุปอย่างนี้นะขออภัยอะทางสสชัยวุฒิค่ะขออภัยค่ะ
เชิญค่ะ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่า ในฐานะพระประมุขของชาติเนี่ย
ทุกประเทศนะประมุขของชาติก็จะมีกฎหมายพิเศษ
เพื่อดูแลปกป้องประมุขของชาติ และประมุขของชาติก็จะมีอำนาจหน้าที่ต่างๆ
ในการ ดูแลบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้น การที่น้องยกกฎหมายโน่นนี่นั่นมาเนี่ย
มันก็เป็นกฎหมายที่ แล้วแต่ประเทศจะกำหนดขึ้นมาเพื่อ
ดูแลพระประมุขของชาติให้ดำรงอยู่ใช่ไหมครับ
ส่วนหมิ่นประมาทมันเป็นเรื่องระหว่างบุคคลซึ่งก็ถูกต้องครับ
วันนี้ถ้ามีใครมาโจมตีใส่ร้ายอาฆาตมาร้ายพ่อแม่เรา
เราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องใช่ไหมครับ มันคอนเซ็ปต์เดียวกัน
แต่มันใช้กับพระประมุขของชาติซึ่งมันก็ต้องมีกฎหมายอีกแบบหนึ่งนะครับ
เป็นเรื่องปกติทุกประเทศครับ อ่าทีนี้จะอธิบายเพิ่มเติมหรือว่าอะ
เอาให้จบตรงนี้ก่อนก็ได้ เวลาเราพูดเนี่ยมันคือความไม่ได้สัดส่วนกันนะครับ
เช่น สมมติว่าขับรถฝ่าไฟแดงโทษปรับแสนหนึ่งอย่างนี้สมส่วนไหมครับ
อันนี้คือเรื่องที่เราต้องมาพูดกันก่อนนะครับ แล้ว เออผมคิดว่ามีคน
ณวันนี้อย่างคุณเอกชัยหรือคุณตันสุรนาถที่โดนหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ
แล้วการที่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ในขณะนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
ศาลยังไม่ตัดสินนะครับ แต่ว่ากระบวนการที่รันไปแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตัดผมอะไรทีนี้ผมก็มองว่าลิดรอนสิทธิ์แล้วนะครับ
เพราะว่าจริงๆสิทธิมนุษยชนก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความเคารพกันนะครับ
แต่ว่าการที่กฎหมายมันใช้สัดส่วนเกินไปนะครับผมว่าตรงนี้ต้องแก้ครับ
เรียนทำความเข้าใจกับคุณกฤษณะให้ตรงกันก่อนคือที่คุณกฤษณะพูดเนี่ย
กำลังพูดถึงกฎหมายอาญาถูกไหม แล้วมันโยงมายังไงกับการขอแก้หมวดหนึ่งหมวดสองในรัฐธรรมนูญคะ ครับ
ของแก้หมวดหนึ่งหมวดสองอืม คือจะพูดยังไงคือจริงคำว่าไอ้ของ
เอางี้คุณคุณลองพูดมาก่อนเดี๋ยวถ้ามันมันออกอากาศไม่ได้ดิฉันขออนุญาตใช้ใช้จังหวะตัดกันแล้วกัน อ่าอ่า
ครับครับ ก็จริงๆการปฏิรูปเนี่ยครับ ขออภัย
เราบอกแล้วว่าอยากอยากให้มีอยากให้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่อยู่ในสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับอืมอ่า
เราอยากให้เอ่อ เป็นเหมือนญี่ปุ่นเป็นเหมือนอังกฤษนะครับเพราะอย่างอังกฤษนี่ก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ถูกต้องไหมครับ
อย่างเจ้าฟ้าชายชาวก็ก็มีการในคดีของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยครับ
ก็ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ แล้วก็อืมผมคิดว่าการการที่จะ
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ อย่างแรกที่ผมมองเห็นก็คือว่าคิดว่าการที่ไม่ใช่ปล่อยใครไปแจ้งก็ได้
ทุกวันนี้นะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดเราอยากแกล้งใครสักคนเนี่ยครับ
เราก็ไปไปแจ้งเขาว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับแล้วคนที่โดนหนึ่งสองก็ถูกสันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่า
มีอัตราโทษสูง เอ่อไม่สามารถยื่นขอประกันตัวได้เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันอะไรเงี้ยครับ เรียนขออนุญาตขัดเสียงไม่ได้ขัดจังหวะค่ะเรียนเข้าใจว่าคุณมีเพ
กำลังให้เห็นรูปธรรมจากกฎหมายอาญา เพราะ ว่ามัน อะเพราะว่ามันมีผลต่อเนื่องมาจาก มัน มีผล
พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูลคือคุณจะเชื่อมแบบนี้ใช่ไหม ครับ ใช่ครับ
ถึงเป็นที่มาว่าทำไมขอแก้โดยไม่ให้เว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง